ยังอยู่ที่เรื่องของ นักเรียนกับคุณครูที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นักเรียนมาสายสามนาที
โดนคุณครูทำโทษให้ดันพื้นหรือวิทพื้นนี่แหละครับ
แล้วก็ใช้มือตบเขาที่หลัง
ซึ่งการกระทำดังกล่าวชาวเน็ตบอกว่าแม่มันเหมาะสมไหม แรงมาก หัวสั่นเลย
แชร์ไปกว่า สี่ร้อย ครั้ง

ยืนสั่งทำโทษนักเรียนด้วยการให้ดันพื้น
แล้วก็ใช้มือตบเพี้ยไปที่หลังนะครับ
ตบหลังระหว่างเด็กกำลังดันพื้นอยู่นั่นแหละ
ซึ่งจากการกระทำดังกล่าวนะครับแม่
ก็มีคนแสดงความคิดเห็นว่ามันไม่เหมาะสมในการลงโทษนักเรียนหรือเปล่า
แล้วก็มีการลงไม้ลงมือกับนักเรียนด้วย
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่โรงเรียนพลทองพัฒนาวิทยาอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ไปคุยกับนักเรียนที่ถูกกระทำเล่าบอกว่าพวกเขาเพิ่งจะเตะฟุตซอลเสร็จนะฮะ
ก็จะไปล้างหน้าเผื่อจะเข้าห้องเรียนแต่ถูกคุณครูคนดังกล่าวมาถามว่า
ทำไมไม่เข้าเรียนแล้วก็สั่งให้ดันพื้นเพื่อเป็นการตักเตือนครับ
ซึ่งก็คิดว่าเขาทำผิดจริงที่เข้าเรียนสายครูจึงทำไปเพื่อตักเตือนครับ
แต่คงไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายครับ
เตะฟุตซอลครับ แล้วผมจะไปล้างหน้าครับเลยเข้าสายครับ
ผมไปห้องน้ำจะไปล้างหน้าทีนี้ผมกลับไปห้องเลยโดนครู ลงโทษครับ
ก็ไม่ค่อยรุนแรงนะครับ สั่งสอนนะครับ ว่ามาสายตักเตือนครับ
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปครับท่านนี้คือนายเพิ่มนาก้อนทอง
ท่านภูมิในการโรงเรียนก็ให้ครูคนดังกล่าวทำหนังสือ
ชี้แจงสาเหตุที่ลงโทษนักเรียนแบบนี้ ก็มาจากนักเรียนผู้ชายกลุ่มนี้นะครับ
เข้าเรียนสายเนื่องจากไปเตะฟุตซอลอยู่หน้าห้อง
คุณครูจึงเรียกมาตักเตือนแล้วก็ให้เด็กดันพื้น
ส่วนการใช้มือตบหลังและตบที่ท้องนั้นคุณครูชี้แจงว่าเป็นการกระทำเพื่อตักเตือน
ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำร้ายให้ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งได้เชิญผู้ปกครองของนักเรียนที่อยู่ในคลิปมาไกลเกลี่ยแล้ว
ซึ่งผู้ปกครองก็ไม่ได้เอาผิดครูนะครับ
ส่วนทางวินัยเนี่ยเดี๋ยวโรงเรียนจะทำรายงานแจ้งไปยังสพมร้อยเอ็ด
แล้วก็ให้ในเรื่องการแก้ไขปัญหาคลิปที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะ นำผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับมาชี้แจงนะครับถึงเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองนะครับก็จะแต่งตั้งคณะกรรมการ นะครับเพื่อ สืบหาข้อเท็จจริง
ภาคีเครือข่ายนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครอง ตลอดจนลูกนักเรียน ครูบุคลากรที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ